คู่ที่เป็นคู่ใหญ่ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสด
เกมระหว่างการท่าเรือกับชนบุรีครับ ที่โกดังสเตเดียมครับ
การท่าเรือต้องการสามแต้มในเกมนี้ครับเพื่อลดลดช่องว่างนะครับ
ให้คะแนนนั้นจี้ชลบุรีให้ได้แล้วก็เปิดโอกาสในการกลับมาลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พวกเขาขึ้นนำก่อนครับจากลูกยิงนาทีสิบเจ็ดของมากอสเวนิซิอุส
แต่ว่าชมบุรีเนี่ยมาเล่นพาวเวอร์เพย์ครับในช่วงเหลือแปดนาทีจะหมดเวลา
แล้วก็ตีเสมอได้จากพีรพัฒน์แก้ววิไลทีสามสิบเจ็ด เล่นเป็นตัวบล็อกนะครับ
แล้วก็เปิดโอกาสได้ยิง ช่วงหลังครับเหลือเวลานิดเดียวท่าเรือพยายามใช้ power play
แต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องพอครับเป็นว่าคู่นี้จบ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ท่าเรือมีสี่สิบเอ็ดแต้มรังที่สองต่อตามหลังชลบุรีหกคะแนนเท่าเดิม
ที่โปรแกรมแข่งเหลืออีกแปดนัดครับผลอีกสองคู่ในวันนี้
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับแพ้ให้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปสองต่อสาม
แล้วก็กรมทางหลวงนี้เอาชนะแคทเอฟซีไปห้าต่อหนึ่งครับ